ใช่แล้วค่ะเอาล่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีแหละเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
พูดถึงรอยพระพุทธบาทวนปลาที่จังหวัดนครพนมแล้วถือว่า
หนึ่งปีมีครั้งเดียวแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวพื้นที่นั้นด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะคือรอยพระพุทธบาทบนปลาที่มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบริเวณกลางแม่น้ำโขง
ในช่วงที่ระดับน้ำโขงนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจุดนี้ก็อยู่หน้าวัดบนพระบาทตำบลวนพระบาทอำเภอท่าอูเทนจังหวัดนครพนม
ซึ่งรอยพระพุทธบาทวนปลาเนี่ยมีอายุถึง สองพัน ปีแล้วนะคะ
เขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยชาวลาวเคารพนับถือมาตั้งแต่โบราณ
และจะโผล่ขึ้นมาเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ก็ช่วงหน้าแรงหน้าร้อน หน้าแรงแบบนี้
น้ำลด หน้าร้อนนี่แหละเออน้ำก็จะลดนะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะช่วงหน้าแรงและช่วงเทศกาลสงกรานที่จะมาถึง
คนก็จะมากราบไหว้มาส่งน้ำกันเยอะ
ช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละนะคะว่ามันมีโผล่ขึ้นมา
แล้วก็จะมีโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยนะคะ
ประชาชนทั้งชาวไทยชาวลาวจะเดินทางมาสักการะบูชา
บริเวณนี้เป็นจำนวนมากก็จะมีเครื่องบูชาแบบนี้
ก็มาขอโชคลาภมาขอพรบ้างก็มาแก้บน
เพราะว่าเขาสมหวังกันไปหลายรายแล้วนะคะ
ใครที่อยากจะมาขอพรบ้างอยากจะมาชมมาเห็นกับตา
ก็ไปได้ที่จังหวัดนครพนมที่อำเภอท่าอุเทนนะคะ
ช่วงสักประมาณสี่ห้าโมงเนี่ยจะดีมาก
แดดล่มลมตกหน่อยนะแดดก็จะไม่แรงมาก

คือก่อนหน้านี้นี่นะคะมีตำนานเล่าว่า
สมัยพระพุทธเจ้าตัดสรุเนี่ยนะคะ
ก็แปลงกายมาเป็นชาวพุทธ

แต่ว่าเขาก็ไปกราบไหว้บูชากันนะ

ในช่วงเทศกาลสงกรานที่กำลังจะถึงนี้
ก็เป็นแนะนำนะไปเที่ยวกันได้